นี่คือรายการที่ใช้ศาสตร์ของดวงชะตาในการเลือกคู่
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ ดวงสมพงษ์
ไปพบกับทีมเพื่อนซี้ที่จะมาช่วยสาวโสดเลือกคู่ในวันนี้กันเลย
ขอต้อนรับกระติ๊บและดีเจเจมส์
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านไปทำความรู้จักกับสาวโสดในวันนี้กันเลย
สวัสดีค่ะ มินนะคะ อังสนาจันทร์บุญทวีค่ะ
อายุ ยี่สิบสี่ ปีนะคะ ปัจจุบันนะคะทำงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งค่ะ
เป็นคนที่แบบถ้าสมมติว่ามีแฟนนะคะ
ก็จะแบบเป็นคนขี้อ้อน ติด skinship มากๆเลยอะ
เหมือนแบบเวลาแบบ อยู่บนรถด้วยกันหรืออะไรอย่างเงี้ยจะต้องมีแบบเอามือไปจับไปสัมผัสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆเป็นคนชอบดูดวงมากเลยนะคะแบบคือถ้ามีโอกาสได้ดูหรือแบบมีคนแนะนำว่าตรงนี้ตรงนี้แม่นอะไรเงี้ยก็จะไปดู
ข้อสำคัญสำหรับใครที่จะมาเป็นแฟนมิ้นที่ต้องรู้เลยคือมิ้นอาจจะมีตุ๊กตาหนึ่งตัว ที่ไม่ว่าจะไปทำงานต่างจังหวัด หรือว่าไปวันเดียวหรือไปค้างห้องเพื่อนหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะมิ้นจะต้องพกตุ๊กตาตัวนี้ไปแล้วแบบห่วงมากห่วงตุ๊กตาตัวนี้มากไม่ไม่อยากให้ใครยุ่งเลยแม้แต่แฟนก็ไม่อยากให้แตะด้วย เป็นคนติดตุ๊กตามาก แต่ก็ยังอยากมีใครอยู่ข้างๆนะคะ ส่งยิ้มให้หนูสักที และจะยอมเป็นเด็กดี

วันนี้สาวแรงใช้ได้เลย

แปด ยี่สิบแปด ที่เหลือนะฮะ ที่เหลือนะฮะครับ ที่เหลือ
เลิกกับแฟนคนล่าสุดเนี่ยเพราะอะไรนะ

เจ็ดปีคือคบกันตั้งแต่สมัยเรียนนะคะ
เหมือนกับจุดเปลี่ยนของชีวิตพอเรียนจบไปทำงานอย่างนี้ค่ะ
เหมือนแบบหนูก็อยากได้ความมั่นคง

ใช่ ค่ะพูดคุยกันว่าขอลดสถานะเป็นเพื่อนกัน คุยกัน เลยเหรอ อ่า

เขาก็มีล้างๆบ้างนะคะ

มันไปต่อไม่ได้ แล้ว ก็ตั้งแต่เลิกกับแฟนไปใช่ไหมคะ ก็มีคนเข้ามาคุยค่ะ แต่ทีเนี้ยตอบไม่ได้แล้ว ครับ
เป็นผู้หญิงอะค่ะก็อยากได้ความชัดเจน คือเขาอะไม่ชัดเจนกับเราเลยเหมือนแบบเรื่องของเรากับเขารู้กันแค่สองคน อะไรแบบนี้ ค่ะใช สำคัญมากครับ อ๋ อค่ รับ พ่อแม่เขาไม่รู้เพื่อนเขาไม่รู้อะไรเงี้ยไม่รู้
คือแบบบางทีอะอย่างเราไปเที่ยวด้วยกันไปคาเฟ่ไปไหนด้วยกันใช่ป่ะคะหนูก็แค่แบบอยากให้เขาแบบเออลง story บ้าง

แฟนกับเขาอะ คือหนูอะก็คิดว่าหนูเป็นแฟนเขานะ แต่หนูไม่รู้เขาอะเป็นแฟนหนูป่ะ ระวังนะเดี๋ยวนี้แฟนทิปเยอะนะ คือแบบคิดไปเอง ใช่ เอ่อสเปคต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าภาย ถูก สเปคเป็นไงของน้องอะ
นอกนะคะหนู จะชอบผู้ชายตัวสูง อาจจะประมาณ ร้อยเจ็ดสิบ ร้อยเจ็ดสิบห้า ขึ้นค่ะ ภายนอกอะครับ แล้วร้อยละสิบร้อยละยี่สิบดอกถูก โอ้โห วันนี้ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับ เพราะว่าวันนี้คุณมีเพื่อนซีสองคนอยู่ตรงนั้น เพราะว่าพี่เตรียมมาสี่คนนี้แทบจะเลือก
ไม่ถูกเลยว่าคน ไหนบ้าง เรียกว่า top form A บวกบวกบวกอย่างเดียว โอ้ โห top form อีกแล้วเห รอ โอ้โห ในรอบแรกนี้เราจะได้รู้สเปคของสาวโสด โดยสาวโสดของเราจะได้พบกับหนุ่มโสดทั้ง สี่ คนเป็นครั้งแรก มาดูกันว่าหนุ่มโสดทั้ง สี่ คนจะถูกใจสาวโสดของเราขนาดไหน
สาวโสดของเราวันนี้จะได้พบกับหนุ่มโสดทั้งหมด สี่ คนด้วยกัน

ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับหนุ่มโสดของเราทั้งสี่คนได้เลยครับ When it comes to you, I've been feeling hesitant. I've been feeling hesitant. I've been feeling hesitant. I've been feeling hesitant. I've been
ขอบคุณครับ

มาทำความรู้จักกับหนุ่มโสดคนแรกของเราครับ

สวัสดีครับคุณแม่ครับ ครับ ชื่อเมฆนะครับ
เดี๋ยวเอ่ออายุ ยี่สิบหก ปีครับ
ครับปัจจุบันก็ทำเกี่ยวกับ
อะไหล่และมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์มือสองครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเมฆครับ เป็นคนติดเพื่อนมากครับ
แค่โทรมากิ้งเดียว ไปไหนไปด้วยกันทุกที่เลยครับ ถึงไหนถึงกัน
อีกเรื่องหนึ่งครับ เวลาผมอยู่กับเพื่อนหรือแฟน
ผมจะให้ความสำคัญกับคนที่อยู่ตรงหน้า
ผมจะไม่ค่อยเล่นโทรศัพท์หรือตอบไลน์สักเท่าไหร่ครับ
แต่ถ้าเกิดโทรมาผมพร้อมรับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ
ถามคุณเมฆก่อนครับว่าสาเหตุที่คุณเลิกกับแฟนคนล่าสุดนี่เพราะอะไรครับ ครับ
ไม่ค่อยมีเวลาให้เขาติดเพื่อนนะฮะหลักๆที่เขาบอกมานะครับ
แต่กับผมผมคิดว่าแบบผมก็ปกตินะครับตอนอยู่กับเขาผมก็ให้เวลาเขาเต็มที่
แต่เหมือนกับว่าคือเขาต้องการ

มันเสียดายครับว่าเวลาเป็นสิ่งเดียวที่เงินมันซื้อไม่ได้

ของผมนี่ถูกใจเลยเพราะว่าชอบลีลาที่เขามาปุ๊บเนี่ยอายุห้า
หก มันทำให้แบบคนนี้มันมีเส
ครับไม่อยากโชว์ครับคนมีของดีไม่จำเป็นต้องโชว์ครับ นี่ ตอนแรกผมชอบเขาตอนนี้
ครับแนะนำตัวหน่อยครับคุณเทนครับเชิญ สวัสดีครับ ผมเทนสลันสินพิเศษ

ทำอาชีพนักแสดงอิสระแล้วก็นายแบบครับ เทนครับผม

มีแบรนด์หนึ่งเปลี่ยนรสชาติอย่างเงี้ยผมก็รู้เลยว่าไม่ใช่อันที่เรากินประจำอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่ผมชอบก็คือแบบชอบเอาของกินมาผสมมิกกัน
เช่นพิซซ่ากับจิ้มซีฟู้ดหรือว่าจะเป็นแบบโค้กผสมน้ำแดงอะไรเงี้ย
แต่แฟนไม่ต้องกินแบบผมก็ได้นะไม่บังคับครับ

ไม่เชื่อเลยวันนี้พี่ติ๊กพูดอะไรมาคุณไม่สนใจเลย

วันศุกร์ผมทายเขาก่อนเลย

กำลังดาวเสาร์เลขเจ็ดอยู่เหมือนเขามีเซนส์
ตัวเขาเองเกิดวันศุกร์เขา service mind ดีมาก
แต่เขาเองตอมตมเรื่องความรัก

เขาเรียกว่าคาดเรื่องอารมณ์ อ่า
เนี่ยตัวเขา จริงไหมครับ

ซื้อโทรศัพท์อะก็ตามดวงด้วย อ่า

ไปดูดวงมา สาม เว็บอย่างเงี้ยมันบอกเป็นโทรศัพท์สีเดียวกันเลยว่า

ไม่เชื่อ อย่าไปซื้อ เออชอบชอบคน
แบบนี้เป็นคนกวนๆพูดแบบ ตรงอ๋อ
ลักษณะแบบว่าเหมือนถ้าแบบถ้าได้เป็นแฟนนะ
ชีวิตเนี่ยจะไม่มีคำว่าราบเรียบ

อย่างนี้ เออตื่นเต้น เดี๋ยวชวน ทะเลาะเดี๋ยวนู่นเดี๋ยวนี่ อ่าตื่นเต้นตลอด อ่าตื่นเต้นตลอด
แต่ว่าดูดูแบบผิวเผินเนี่ยมีเสน่ห์น่ารัก

คนที่สามครับหนุ่มโสดของเราครับคุณบอลเชิญแนะนำตัวนิดนึงครับ
สวัสดีนะครับ ผมบอลนะครับ สาธิตธรรมเกษาครับ
ตอนนี้อายุ สี่สิบ นะครับ ตอนนี้ทำอาชีพตกแต่งรถยนต์ด้วยนะครับ

แต่ถ้าก้าวเข้ามาในใจเนี่ยไม่ให้ออกแล้วนะครับ

บอลครับ เรื่องรถยนต์พี่รู้หมดครับ
เกี่ยวกับเรื่องแฟนก็ชอบเซอร์ไพรส์นะครับ
เวลามีโอกาสพิเศษก็จะซื้อดอกไม้ซื้อของขวัญให้บ้างอย่างเงี้ยครับ
ถ้าตอนนี้มีใครเข้ามาก็พร้อมแต่งเลยครับ
อายุเท่าไหร่นะ สี่สิบ สี่สิบครับผม ดูเด็ก

หมอชื่ออะไร
เดี๋ยว ไปไปคุยกับหมอแล้วเหรอ
แล้วตอนนี้คุณมีอะไรพิเศษที่จะทำให้สาวคนนี้คลั่งไคล้ในตัวคุณล่ะฮะ

อย่างเรื่องความรักเนี้ยผมก็ค่อนข้างที่จะมีความจริงจังเรื่องความรักมาก
เอาจริงจังแล้วทำไมโสดมาถึงตอนนี้คะ
อย่างที่ผมบอกครับทุกคนอาจจะไม่ได้คิดเหมือนเราทุกคน

การกระทำของเราหรืออะไรเงี้ยที่เราแสดงออกไปในสื่อถึงความรักอะ
ผู้หญิงแต่ละคนก็อาจจะมีเลเวลไม่เท่ากัน
ในการ มีความต้องการไม่เหมือนกันไง เอาละนี่คือคุณบอลนะครับหนุ่มโสดคนที่สี่ของเราครับคุณต้นไม้แนะนำตัวหน่อยครับ สวัสดีครับผมต้นไม้ครับปัจจุบันอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับประกอบอาชีพผู้จัดการร้านอาหาร เวียดนามครับ สวัสดีครับผมต้นไม้ครับ ผมเป็นคนอยากได้อะไรต้องได้อยากทำอะไรต้องได้ทำ

วันต่อๆไปผมก็ดูแลคุณอย่างนั้น

ผมไม่มีวันทำให้คุณเสียใจแน่นอน

เฮ้ย อย่ามีอาการดิหน้าแดงทำไมเนี่ย มิ้นเฮ้ย

อาหารเวียดนามที่น่าสนใจมีอะไรบ้างฮะ
แนะนำหน่อยแล้วถ้าผมจะเข้าไปทานอาหาร

ก็ถ้าส่วนใหญ่นะครับทุกคนจะรู้จักกัน

อะไรนะ หมุน เดา

บุญเดาก็คือจะเป็นพวกขนมจีนนะครับ
แล้วก็หมูบะช่อเวียดนามครับครับ
เราก็รวมกันเป็นเต้าหู้
แล้วก็หมูสดที่ผ่านการนึ่งมาครับ
แล้วกับกินกับกะปิที่เป็นกะปิสูตรของเวียดนามครับ อ๋อ
Bún đậu bún đậu อาหารเวียดนาม bún đậu.
สวัสดีครับวันนี้คุณอยากจะไปกินบุญเดากับผมไหม โทษนะ
อยากจะให้ คุณไปกินบุญเดากับผมสักนิดเออคุณจะ
ข้อห้ามที่ผู้หญิงควรจะรู้เกี่ยวกับคุณเมื่อคบคุณแล้ว

สายได้แต่อยากให้แบบคุณจัดการเวลาให้ตรง
เราจะได้มีเวลาทำอย่างอื่นมากขึ้น

แม่มึงจำแม่นเหลือเกิน
จะพาเมียไปกิน เย็นนี้
เลี้ยวไปร้านอาหารเวียดนามก่อนเลย เวียดนาม
หลังจากเห็นหนุ่มโสดทั้งสี่แล้วคุณเจมส์

ผมว่าวันนี้นะฮะสี่คนเนี่ยมีลูกล่อลูกชนที่แตกต่างกัน
กล้าคุยกล้าสบตากล้าเจรจา
อย่างต้นไม้เนี่ยบอกเลยว่าน่ากลัวนะ
เพราะว่ามันแบบอารมณ์ตอนนี้เหมือนเหมือนผีเห็นผีอะ

เหมือนคนชั่วกับคนชั่วมาเจอกันแล้วอุ้ยใช่เอ้ยทำไมมันคิดเหมือนเราอย่างเงี้ย
แต่ละคนมีความน่าสนใจแตกต่างกัน
ก่อนที่เราจะไปพบกับดวงชะตาของหนุ่มโสดทั้งสี่คนเนี่ยนะครับ

คนเกิดราศีไหนดวงกำลังปังๆบ้างอาจารย์ติ๊กครับ
ก็มีอยู่สามราศีมีเกณฑ์ที่จะทำศัลยกรรม
สวยหล่องานดีมีทรัพย์
มีทรัพย์

ทำศัลยกรรมใบหน้าหน้าอกเนี่ยจะสวยปังพลังก้าวหน้าสำเร็จ
จะมีงานพรีเซนเตอร์เยอะมากมายเลย
คนที่เกิดราศีธนูถ้าจะไปทำศัลยกรรม

อันดับที่สอง ราศีสิงห์

กำจัดไฝกำจัดอะไรในร่างกายที่มันมีไม่ไม่ดี

งานไหลมาเทมาเลย

ผ่าตัดศัลยกรรมร่างกายเนี่ยจะทำให้มีเงินมีโชคลาภ
จะได้รับการเกื้อหนุนจากเจ้านาย
มีกิจการมั่นคงและมีความสุขตลอดไป
นี่คือสามราศีที่ควรไปทำศัลยกรรม
ที่ควรจะไปทำ ศัลยกรรมใน ช่วงนี้ ครับไม่ ยาก เดี๋ยวนี้มันมันทำกันง่าย ทำกัน เยอะแยะมากมาย
หมด เพราะฉะนั้นก็ไปฟังไว้แล้วก็ ลองดูนะฮะดูแล้วกันนะครับ รอบนี้เราจะได้รู้จักกับหนุ่มโสดแต่ละคนนะฮะดูที่ว่าดวงชะตาของแต่ละคนนั้นนะครับ จะประกอบ เป็นยังไงกัน บ้าง เริ่มจากใครอะฮะมิ้น เริ่มที่คุณเมฆก่อนเลยนะ ไปฟังไว้ลองดู อ่าลองดูครับ เขาเป็นไงบ้าง เป็น ไงบ้าง คุณเมฆก็ได้ค่ะ ค่ะ คุณเมธ
ในมือเขาเนี่ยดูนิ้วก่อนอันดับแรก

บอกถึงเจ้าชะตาเป็นนักวางแผน
ทำงานที่เกี่ยวกับการวางแผนดี

มือขวาก็บอกถึงเรื่องของเจ้าชะตาก็เป็นนักวางแผนอีกเช่นเคย

จากลายมือได้ดูแค่นี้ก่อน อ่า

เรียงมาที่คุณเทนเลยนะ เอาละค่ะ คุณเทน
คุณเทน คุณเทนไอ้นี่ไม่ค่อยเชื่อ

อุ้ยยกสูงด้วย

ตำแหน่งเนี้ยเป็นคนมีเสน่ห์ก่อน

ในเนินพระรหัสเนี่ยเขามีวงพระรหัส
เขาเรียกวงพระหัสเขาเป็นคนมีคุณธรรม
และเขาเป็นคนที่คิดลบเรื่องความรัก

ถ้ารู้สึกแล้วเขาจะต่อต้านเป็นอันดับแรกก่อน
เพราะว่าปลายเส้นใจเขาวกไปอยู่บนเนินอังคารต่ำ
มือขวาครับ ดูในมือขวาแล้ว

มันบอกว่าตัวเจ้าตาต้องเจอเหตุการณ์อย่างนี้

แต่ว่าเขาเขาดีที่มีเส้นสุขคอยช่วยเหลือเขา

แล้วรักแบบหลง เส้นใจเขาวิ่งอยู่
เนินพระรหัสเรื่องการพูดการเจรจาดี

ถ้าอยู่ห่างกันตำแหน่งนี้
เป็นคนสปอร์ตและมีเงิน

ยืมก่อนสักห้าร้อยได้ไหมครับ
ดี๋ยวแบ่งให้สองร้อย มือขวามือขวา มือขวา มือขวา

เป็นตัวทดสอบเพราะวงสุขเนี่ยเขาค่อนข้าง

มีตังค์เยอะนะ อ่า ห้าสิบ ห้าสิบจะมีตังค์ เยอะ

อาจารย์นี่เยอะถึงแบบว่าระดับสิบล้านร้อยล้านเลยไหม มีมาก

เจ้าชู้ไหมเขาเจ้าชู้ไหม เจ้าชู้ไหมผมบอกให้
ผมบอกไงผู้ชายอะมันเจ้าชู้ทุกคนแหละ
แต่ว่าเจ้าชู้ยังไงเป็นศิลปะ

ผมแนะนำคุณวิลลี่แม็กอินทอช

จะดูลีลาของสาวดูเขาชอบยังไง

ปลายเส้นสมองเขาอยู่เดินจันทร์เห็นไหม

คิดเล็กคิดน้อยจุกจี้จุกจิก

เขาไอ้นู่นไอ้นู่นไอ้นี่ไม่ได้ไอ้นั่นก็ไม่ได้
ตะกี้เขามีกฎไงเราก็จำได้แล้วมันมีกฎ

เรื่องคู่เขาดีและเส้นพระรหัสเขาดีด้วยเขาจะยิ่งใหญ่
โอ้โหแต่นี่ก็ แม่เรา

เรื่องอารมณ์ทางเพศเขาสูงมาก

เนินก็ดีไอ้เนินนี่บอกเรื่องของพลังของเจ้าชะตาด้วย

เพราะว่าไอ้ในมือเนี่ยมันบอกเรื่องสัญญาณแค่นั้นเอง

ดวงชะตาของลายมือของผู้ชายหนุ่มโสดของเราทั้งสี่

คือคุณจะต้องตัดผู้ชายหนึ่งคน

ส่งกลับบ้านคนแรกเป็นใคร คนแรก อ้าว

โหไปคนแรกเลยต้นไม้

ค่ะ เหมือนเอ่อบอกว่าเป็นคนแบบคิดมากครับ
ขี้น้อยใจ จู้จี้ใช่แล้วหนู เป็น จู้จี้จุกจิก ใช่

จู้จี้อยู่แล้วด้วยค่ะ อ่า นะฮะ อันนี้ก็เป็น

ลับของเรา รอบ

อยากรู้ว่าเดือนเดือนหนึ่งอะค่ะใช้เงินหมดไปกับค่าอะไรมากที่สุดอะค่ะ
แต่ว่าผมจะนึกว่าทำอะไรแล้วมันต่อยอดทางธุรกิจผมได้ด้วย
ถ้าเป็นช่วงก่อนนี้จะเป็นเกี่ยวกับรถครับ
แล้วถัดมางานผมก็จะเปลี่ยนไปเริ่มเป็นงานออนไลน์มากขึ้น
ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์สื่อสารเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะอยู่ครับ

แฟนเก่าล่าสุดเป็นแหวนครับ

แหวนอะไรครับ แหวนพระ แหวนทอง แหวนอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เจมส์มีซื้อแหวนพระให้ให้แฟนได้ด้วยเหรอ
ให้คุ้มครองเหรอให้คุ้มครองเขาใช่ไหม แหวน เออ

นี่ถามเกี่ยวกับเรื่องรถหน่อย คุณเองเป็นคนขายของแต่งรถนะฮะ

อุปกรณ์แต่งรถที่คุณเคยแต่งให้กับรถตัวเองอะแพงที่สุดคืออะไรครับ?
อันที่ผมบอกนี่เป็นจะเป็นรถคันที่ผมทำขึ้นงาน
เมื่อก่อนผมจะเป็นคนทำรถแล้วก็ขึ้นไปโชว์ประกวดด้วย

ครับเหลืออีกสองคนครับคุณจะถามคำถามใครคนต่อไป
คุณเทนค่ะ ถ้าสมมติว่าเราไปเดทแรกด้วยกันใช่ไหมคะ
แล้วบิลค่าอาหารออกมาสองพันบาท
คุณจะแชร์หรือว่าจะเลี้ยง
และจะมีวิธีการจัดการยังไงบ้างค่ะ

ไปพาเขาไปกินบินสองพัน

ถ้าเป็นอ่าความสัมพันธ์เริ่มต้น

มันแค่เป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่ง begin start อะครับ

ขอแบบเธอเอามาพันหนึ่งอย่างนี้ไม่ใช่
จะเป็นอารมณ์แบบผมจะเป็นคนหยิบไปก่อน

ดูเชิงเขาก่อน ถ้าไม่ไม่ช่วยล่ะ ไม่เป็นไร แต่ว่าจำไว้นะ ถูกต้อง ไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรครับ
แล้วถ้าเกิดว่าถ้าสมมติว่าแชร์มาแล้วอะค่ะ
แล้วถ้ามิ้นไม่ได้แชร์ไปอีกครึ่งนึงอะ
คุณเทนจะมีเดทที่สองไหมคะ
เรื่องความรักมันไม่ได้มองแค่เรื่องการแค่จ่ายบิลค่าอาหาร

ถ้างั้นผมจะมีเดทครั้งที่สองกับคุณครับ

คนสุดท้ายต้องถามนะฮะคุณเมฆจะถามอะไรครับ
ขอถามคุณเมฆนะคะ เคยไม่อาบน้ำนานที่สุดกี่วัน

ไม่มีอะไรเหลือแล้ว สามสามวันนั้น
คุณกำลังล่าหมีอยู่ที่ไหนเหรอ

กำลังแบบซุ่มเป็น sniper อยู่ในป่าล่าหมีหรืออะไรครับ
ก็คือว่าคือเสาร์วันนั้นคือผมไม่ได้ออกไปไหนครับ
ผมก็เลยคิดว่าแบบมันก็ไม่จำเป็นต้องอาบ

เพราะถ้าไม่สกปรกจะอาบทำไม
มันยังอายเองเลย และ
ครับ อ่า เอาใครก่อนเอาใครก่อนมิ้น เอาเลยครับ คุณบอลเครื่องติดแล้วคุณใส่ไปเลย คุณบอลเลยค่ะ ถ้าที่อยากพาไปที่สุดเป็นทะเลครับ หัวหินครับผม เพราะว่าผมเป็นคนชอบทะเลชอบแบบความสงบอะไรเงี้ย ทะเล ทะเลที่ไหนครับ
หัวหินถ้าเกิดเป็นพวกรีสอร์ทอะไรมันจะค่อนข้างสงบมาก

เวลาที่ไปสถานที่พวกนี้ผมก็อยากไปกับคนที่เราแบบเป็นคนรู้ใจ

ไปทะเลหัวหินครับ เป็น ถิ่นที่มีหอย ไปทะเลหัวหินหมดโค วิดแล้วอ่า

เชิญคุณเทน พามิ้นไปเที่ยวไหนครับหลังโควิด หมด โควิด
ก็จะพาคุณมิ้นนะครับไปขึ้นภูกระดึงครับผม

เพราะ ว่าอยากให้รู้ว่าในโลกใบนี้มันก็มีอะไรมากกว่าตึกแถวขึ้นเขา
ตึกรามบ้านช่องมันมีมีธรรมชาติ
มีหิน มีสัตว์เล็กสัตว์น้อยอะไรให้คุณได้ชื่นชมและอากาศดีครับ นี่

ขึ้นไปภูกระดึง ภูกระดึง

คุณแม่ครับพาไปเที่ยวที่ไหนครับ ไปไหนฮะ
เพราะว่าก่อนหน้าที่โควิดจะระบาดนะครับ
ผมรู้สึกว่ามันเป็นบรรยากาศที่แบบ
โอเคอะครับคือแบบตอนนั้นก็ไปคนเดียว
แล้วเรารู้สึกว่าถ้าเกิดมีคนรู้ใจไปด้วย
มันก็คงจะรู้สึกดีมากๆอะไรอย่างนี้ครับ

จะบอกว่าคำถามที่พี่ชายหนูถามไปเมื่อกี้มันมีนัยยะ
คือผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดหมดโควิดแล้วคุณจะพาไปที่ไหนนะ
ทั้งสามท่านเนี่ยตอบในสิ่งที่ตัวเองอยากไป
แต่ไม่มีใครถามกลับมาเลยว่ามิ้นอยากไปที่ไหน

แต่ละคนเนี่ยเขามีความประทับใจของเขามีความชอบของเขา
เขาเลยอยากจะแสดงออกให้มิ้นรู้ว่าเนี่ยสิ่งที่เขาชอบ
แล้วเราสามารถจูนเข้าหากันได้ไหม

แต่คุณลืมไปว่าคุณกำลังจีบหญิงอยู่นะ

วันนี้ผมมีแขกรับเชิญพิเศษ
ที่มาช่วยตั้งคำถามอีกสักหนึ่งคำถามครับ

มาชุดแดงแรงฤทธิ์มาด้วยนะคะ สวัสดีครับ

ได้ค่ะ คุณบอล คุณเทน แล้วก็คุณเมฆนะคะ
ถ้าสมมุติว่าคุณเดินอยู่ในห้าง
แล้วบังเอิญไปเจอผู้หญิงคนหนึ่ง

คุณจะเลือกที่จะไปบอกผู้หญิงคนนั้นไหม

หรือจะเลือกที่จะไม่บอก

ผู้หญิงกำลังเดินห้างอยู่นะ

ลืมรูดซิปคุณจะทำยังไง
ก็สำหรับผมผมจะเลือกที่จะไปบอกเขาครับ ค่ะ

องเขาไม่ดีเข้าใจไหมครับ
แล้วคุณจะบอก เขาว่าไงจะบอกยังไงด้วยจะบอกยังไงด้วย

รูดซิปอะ เมื่อกี้เห็นไหมคะ อ๋อ

ผ่านๆครับ อ๋อจริงป่ะคะขอบคุณมากค่ะ อะนี่เขาวิ่งเข้าไป
แล้วกระซิบนะฮะโอเค คนต่อไปครับ เมฆจะทำยังไงคุณจะบอก เออคุณเมฆก็ได้ค่ะ

เพราะว่าถ้าเกิดบอกไปเขาก็รู้ว่าเรามอง อ๋อแล้วที่ผ่านมาในชีวิตคุณไม่บอกมากี่คนแล้วครับ อ๋อ ไม่เคยเห็นครับ ไม่บอกอะคนนี้บอก

ถ้าเราบอกเขาก็แสดงว่าเรามองเขา
เขาก็จะคิดกับเราในแง่ลบหรือเปล่า

ถ้าเรามากับเพื่อนผู้หญิงอะเราจะให้เพื่อนผู้หญิงไปบอกไหมหรือว่าก็เลือกทั้งเพื่อนทั้งเราก็คือไม่บอก อย่างเงี้ย
หรือว่าก็เลือกทั้งเพื่อนทั้งเราก็ไม่บอก
ซิปอีกคนนึงบอกไม่พูดเลย

อาจจะแบบเฮ้ยเธอกางเกงเลอะอะไรไหม

ทำให้เขาสังเกต คุณทาง มามาทางนี้

กางเกงติดอะไรหรือเปล่าครับ กางเกงเลอะอะไรหรือเปล่าครับ อะไรคะ คุณเข้า

ถือว่าคนผู้หญิงคนนี้ตั้งใจถอดซิปมาแล้วล่ะประมาณนี้ ประมาณนี้
คุณบอลเลือกวิธีที่จะพูด

แล้วให้เขาไปสังเกตเห็นซิปที่เปิดเอง

เราจ้องอยู่เราก็ดูไม่ดี

สวัสดีครับ
วันนี้วันนี้รู้สึกว่าห้างมันเปิดแอร์เย็นไหมเนี่ย

ลมมันพัดไหมลมมันพัดไหมลม

เปล่า ลมเย็นไหมฮะลมเย็นไหม
พยายามทำให้ลมมันผ่านเข้าไปในซิป

อ๋อ ขอบคุณมากครับคุณวิล ลี่ อ๋อรู้เลยคะ อ๋อ โอ้
นี่เราทำรายการเป็นละครดีกว่าไหม อ่า
แต่คำถามนี่คุณก็เลือกคำถามที่มันน่าจะตอบยากเหมือนกันนะ

เยี่ยมเลือกอยากอยากจะให้เขาบอกนะคะ

เอาล่ะ วันนี้พวกคุณได้คำถามเด็ดๆไปแล้วนะโอเค

ผมไม่รู้ว่าคุณกำลังตามหาผู้ชายแบบไหนกันอยู่อ่า

สบตาหน่อยสบตาผู้ชายหน่อย

หลังจากคุณตัดคุณเทนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย

โห เอาไม่ใช่กูเหรอ

คุณเทนอายุน้อยกว่าค่ะ อ๋อ

เค ถ้าอย่างนั้นก็ตรงตามที่เขาต้องการ

ตอนนี้เหลือหนุ่มโสดอยู่แค่สองคนเท่านั้น
ในรอบนี้เราจะดูกันครับว่า

คนไหนดวงสมพงษ์ที่สุดกับสาวโสดคนนี้ อ่า รอบดวงสมพงษ์รอบนี้อาจาร

ตอนนี้เป็นหน้าที่ของอาจารย์ติ๊กแล้วนะครับ
ที่จะมาดูว่าดวงชะตาของสาวโสดของเรานั้น

เอางี้เราถามของคุณมิ้นก่อนว่า

คู่มิตรกับคนเกิดวันอาทิตย์

แสดงว่าเขาเป็นคนที่มีเหตุมีผลมีหลักการ

เกิดวันที่เท่าไหร่ฮะ ยี่ ยี่สิบเจ็ดค่ะ

ตอนเด็กๆเขาอาจจะไปอยู่กับครอบครัว

เขาก็เป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้ด้วย

เขาก็เหมือนแบบทิ้งหนูเลยอะไรอย่างเงี้ย
นั่นก็คือเรื่องที่แบบโดนใจมาก

เจ้าชะตาต้องพลัดพรากอะไรมาตั้งแต่เยาว์วัยอะไรสักอย่างหนึ่ง

ลักษณะมือซ้ายเขาเป็นเส้นลายมือขาด

อังคารนี่หมายถึงว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองดูแลเขาอยู่
เขาต้องทำงานที่เกี่ยวกับการเจรจาการพูดเนี่ยดี

เนี่ยพอพอคุณเจ๋งขึ้นมาคุณก็ชอบไปเล่นตลก
ผมก็บอกนัดจะมาเออพอพูดแล้วเออเออนะมือขวา
มือขวาเส้นสมองอยู่เนินพระรหัส
เขาเป็นคนเชื่อมั่นตัวเองแล้วเขาเป็นนักวางแผน

พออายุเขามากขึ้นเขาจะรักตัวเองมากกว่า

และโดยเฉพาะเส้นใจเขาเป็นคนจิตใจดี
เขาเนี่ยเหมาะกับคนเกิดวันอาทิตย์

บอล เกิดวันอะไร?

อยู่คู่หกเขาเรียกว่าเป็นเป็นเหมาะเป็นครูบาอาจารย์คอยสอนคอยเตือนเกิดวันที่ ไอ้นี่ทำงานเกี่ยวกับการพูดการเจรจาดี เมฆ ยี่สิบสี่ครับ
คนหนึ่งชอบพูดอีกคนหนึ่งชอบศิลปะ
เพราะฉะนั้นคุณต้องบอกแล้วฮะว่า
หนุ่มโสดคนไหนที่ดวงสมพงษ์กับมิ้นมากที่สุด

คุณบอลก็เกิดวันศุกร์แต่ว่าไม่ได้เสียหายนะ

แต่ถามว่าคู่มิตรกันคือคนเกิดวันอาทิตย์
ไม่รู้แล้วแต่มิ้นว่าจะเลือกยังไง

สำหรับมุมมองของผมในในฐานะเป็นเพื่อนมิ้นท์น่ะ
จะมองในสิ่งที่ชอบแล้วก็เข้ากับมิ้นที่สุด
มิ้นเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบผู้ชายที่เป็นผู้นำ

เมฆมีความเป็นตัวเองสูงมาก
ในขณะที่ไม่ได้สนใจโลกโลกจะเป็นยังไงก็ได้

แต่คุณบอลน่ะเป็นคนที่แบบประนีประนอม
ผมว่าตอนเนี้ย มิ้นท์อาจจะเทไปทางเมฆ

ติ๊บอะคิดว่ามิ้นท์อะใจอะเทไปทางคุณบอล
แต่ใจติ๊บเองนะอยากเชียร์ให้มิ้นท์เลือกเมฆ
เพราะว่าที่รู้สึกว่าตั้งแต่ที่เขาก้าวเข้ามาเขาเหมือนไม่แคร์อะไรเลย

อยู่กับเมฆอะน่าจะไม่ต้องเครียดอะ
ไม่มีเรื่องอะไรที่ต้องคิดวุ่นวายเยอะ
ให้ผู้ชายพูดบ้างดีกว่าคุณแม่ก่อน

ผมอยากให้คุณมิ้นตัดเรื่องดวงสมพงษ์ออกไป

แล้วอยากให้คุณใช้ความรู้สึกจริง ๆ ของคุณ

ส่วนใหญ่ผมก็เป็นคนประมาณประมาณนี้
แต่ว่าความรู้สึกทุกอย่างที่พูดอะส่วนใหญ่ก็จะมาจากความรู้สึกจริงๆ

แต่มาถึงเวลาแล้วครับที่คุณบีจะต้องตัดสินใจเลือก

หรือว่าเขาเชื่อเรื่องดวงชะตา

โอ้โห นอนนี่ ทำไมถึงเลือกบอล
หนูเป็นคนชอบงานอะไรที่เกี่ยวกับการพูดการเจรจาอยู่แล้วอะค่ะ
แล้วก็อย่างพี่เขาก็คืออายุมากกว่ามีความมั่นคง
เหมือนแบบผ่านประสบการณ์ชีวิตมาแล้ว อยากได้ผู้ชายที่แบบปรึกษาได้

อาจารย์แล้วอย่างนี้ดวงของเขาเนี่ยจะหนุนนำกันไปได้ไหมฮะให้มันมั่นไปได้เขา
เขาเกิดวันศุกร์เขาเกิดวันศุกร์กับพระรหัสก็ไม่ได้เป็นคู่ศัตรู
แต่ว่าเวลาของขึ้นเนี่ย ขัดแย้งกันแน่นอนด้วยอารมณ์ครับ

อย่างที่พี่กระติ๊บบอกว่าเขาดูเป็นตัวของตัวเองมากเกินไปอะค่ะ
กลัวว่าถ้าเป็นแฟนกันแล้วแบบบางทีแบบ
อาจจะมีบางทีหนูพูดอะไรไปเขาอาจจะเชื่อความคิดของเขามาก

แต่วันนี้ต้องขอบคุณมากสนุกมากขอบคุณคุณเมฆนะครับ

ขอบคุณ ครับ ขอบคุณ มากความสนุกแบบนี้
คุณติดตามเราได้นะครับทุกวันเสาร์นะครับ
โมงเย็นทางไทยรัฐทีวีช่องหมายเลข สามสิบสอง นะครับ

ดวงสมพงศ์สวัสดีครับ
พี่เหรอจริงๆถามเป็นคนชอบแบบไหน

มันเหมือนอยู่กันแล้วมันสบายใจมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยมากกว่า

มันคงแบบอาศัยแบบแค่เวลาแบบวันสองวัน ไม่ได้

เรื่องความคิดเป็นจุดจุดหนึ่งที่ที่ฟังแล้ว

เลิกกับแฟนคนล่าสุดนี้เพราะอะไรจ๊ะพลอย
ไม่ได้เจอกันแล้วอ่าสุดท้ายแล้วจบด้วยการนอกใจค่ะ
เราก็เลยตัดสินใจนอกใจเขา ไม่ใช่เราสิไม่ใช่เรา Clear out the room, I'm coming through.

ข้อดีของคุณดีกว่าผู้ชายที่เหลืออยู่ยังไงครับ
โอ้โห ถ้าดีกว่าทุกอย่างเลยก็เยอะไป

แต่ถ้าผมให้ผมเปลี่ยนใจจากคุณคงไม่ได้ครับ อ่า
ถ้าเกิดว่าที่บ้านเกิดอยากให้ตัดผมสั้น